เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็สร้างความสะเทือนใจให้กับคนไทยทั้งประเทศ
โดยเฉพาะในสื่อสังคมออนไลน์ก็ได้มีการโพสต์ไว้อะไรอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะภรรยาสาวของหนึ่งในนักบินที่เสียชีวิตค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวด้วย
นั่นก็คือแฟนสาวของคุณแม็กซ์หรือว่า
เรืออากาศเอกอลงกรจันกระจ่างนั่นก็คือคุณหมวยนะคะ
วันนี้ได้มีการเปลี่ยนภาพโปรไฟล์เฟซบุ๊กเป็นภาพคู่แบบนี้นะคะ
แล้วก็มีการโพสต์ภาพข้อความไลน์ที่ส่งหาแฟนนุ่มเป็นครั้งสุดท้าย
หลังจากที่ทราบข่าวว่าคุณแม็กซ์นั้นเสียชีวิต

หวยขอเป็นภรรยาของแม็กซ์คนเดียว
มวยจะอยู่อย่างคนที่ภาคภูมิใจในฐานะภรรยานักบิน

อยู่บนสวงสวรรค์คอยดูหมวย

ขณะที่ชาวเน็ตอีกส่วนหนึ่งค่ะ

นอกจากนี้ทางด้านเฟซบุ๊คส่วนตัว
ของเรืออากาศเอกอลงกรจันกระจ่าง

บอกว่าเป็นบุคคลที่เสียชีวิตไปแล้ว

เพื่อระลึกถึงนักบินผู้ล่วงลับ

ทางด้านพี่สาวคนสนิทของแฟน

ถึงนักบินแล้วก็ให้กำลังใจน้องหมวย

โดยบอกว่าน้องแม็กซ์คะ
น้องหมวยมารับน้องแม็กซ์กลับบ้านด้วยตัวเองเลยนะคะ

พี่จะช่วยดูแลน้องหมวยเอง

หมวยพร้อมมากที่จะทำหน้าที่แทนแม็กซ์ทุกอย่าง

อันนี้ก็เป็นข้อความจากพี่สาวคนสนิทของ